คือผู้สูงอายุเนี่ยเราบอกเสมอว่าอย่าปล่อยให้ท่านอยู่คนเดียวแต่บางทีท่านก็อยากอยู่คนเดียว นะฮะ ใช่
อยากจะ หนีความวุ่นวายไม่ให้เสียงดงเสียงดังอะไรแบบนี้
แต่พออยู่คนเดียวแล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับมีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านนะครับแล้วมันก็เอาก้อนหินเนี่ยนะครับ
ทุบฮะทุบใส่ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เอาทรัพย์สินไปฮะ

จิตใจคนเดี๋ยวนี้มันทำด้วยอะไรนะครับ
ผู้สูงอายุแบบนี้เนี่ยมันยังทำ
พฤติการก็เห็นตามภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คุณตาได้ยินเสียงอะไรผิดปกติหน้าบ้าน

คนร้ายมันถือก้อนหินกับรองเท้าแตะข้างหนึ่งเปิดประตูเข้ามาครับ
พอประจันหน้ากันคุณตาใจดีสู้เสือตะโกนไล่มันครับ
ขณะที่คนร้ายทำท่าเหมือนจะปลาหินใส่นะฮะ
แล้วเหมือนก็เหมือนจะกลัวว่าคุณตาเนี่ยจะใช้ไม้ตีเขา
ตอนแรกเหมือนคนร้ายจะหนีแล้วนะแต่ที่ไหนได้ครับ
มันหยิบเก้าอี้พลาสติกมาใส่ตีใส่คุณตาจนล้มลงนะฮะ
จนร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดบอกอุ้ยอุ้ยนั่นนะฮะ
แต่คนร้ายนะครับก็ไม่สนใจตามไปแย่งท่อนไม้
แล้วก็ค้นตามเสื้อผ้าของคุณตาได้เงินไปแล้วก็เดินไป
ค้นทรัพย์สินบนเตียงนอนอีกนะครับ
คุณตาบอกว่าไม่มีแล้วไม่มีอะไรจะให้ขโมยแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มห้าสิบแปดนาทียี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
บ้านหลังหนึ่งใกล้กับแยกไฟแดงโกมารพัฒน์นะฮะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ต
โดยคุณตาในคลิปหัวแตกแล้วก็บาดเจ็บที่กระดูก
คุณตาเนี่ยผู้เป็นผู้ประสบเหตุความจริงนะครับ
ท่านมีลูกหลานอยู่แถวนั้นแหละ
แต่คุณตาบอกว่าขออยู่คนเดียว
ก็เลยแยกอาศัยมาอยู่ที่บ้านเล็กหลังนี้
สังเกตดิฮะทำไมถึงมีกล้องเห็นชัดขนาดนี้

ดูว่าคุณตาจะเป็นอะไรทำอะไรหกล้มหรือเปล่า
นะฮะแต่มาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้น
คลิปนี้นะครับมีคนเอามาแชร์ต่อกันในกลุ่มเฟซบุ๊ก

ทุกคนต่างพากันประนามพฤติการของคนร้ายรายนี้นะครับ
โดยมีคนภูเก็ตเนี่ยเข้ามาเขียนให้ข้อมูลบอกว่า
เห็นไอ้คนนี้นะอยู่แถวซอยตาเป๋
อยู่แถวซอยตาเป๋ใกล้กับโรงเรียนสตรีภูเก็ต
เป็นคนติดยามันชอบลักเล็กขโมยน้อย
เอาเงินไปซื้อยามาเสพนะครับ
แล้วเคยขโมยของของแม่ค้าแถวนั้นด้วย
ถูกจับมาแล้วหลายครั้งแล้วก็เพิ่งถูกตำรวจเนี่ย

แล้วก็หวนกลับมาก่อเหตุแบบนี้อีก
คราวนี้จับให้ได้เร็วนะฮะ